คุณผู้ชมครับช่วงนี้เรามีรายงานสด
หลังจากที่ทางเจ้าหน้าที่สามารถควบคุมตัวผู้ต้องหาได้ ห้า คนนะครับ
จากเหตุสังหารหมู่ครอบครัวของผู้ใหญ่วรยุทธ์แปดศพได้แล้วนะครับ

มีการปิดล้อมตรวจค้นบ้านที่จังหวัดนครศรีธรรมราช
แล้วก็นำตัวไปควบคุมไว้ที่รสิบห้าพันหนึ่งอำเภอคลองท่อมจังหวัดกระบี่
เช้านี้เรามีความคืบหน้ารายงานสดมาจากคุณสมศักดิ์ศรีชุ่มผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดมาจากจังหวัดกระบี่เชิญครับ
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับยืนยันว่าในขณะนี้สามารถจับตัวผู้ต้องหา
ในคดีสังหารโหดฆ่านายวรยุทธ์สังหลังหรือผู้ใหญ่บัตรผู้ใหญ่บ้าน
หมู่ที่หนึ่งตำบลบ้านกลางอำเภออ่าวลึกจังหวัดกระบีได้เรียบร้อยแล้วนะครับ
แล้วก็ช่วงเมื่อคืนที่ผ่านมานั้นทางพบตรเองก็ได้นำตัวของผู้ต้องหานั้น
ไปชี้จุดที่เผารถของผู้เสียชีวิตรวมถึงจุดที่นำปืนไปฝัง
เพื่ออำพลางคดีที่จังหวัดพังงานะครับ
ญาติของผู้เสียชีวิตและก็ชาวบ้านทันทีที่ทราบข่าว
พบตรนั้นสามารถจับกลุ่มคนร้ายได้แล้วก็เดินทางมาที่บ้านของผู้เสียชีวิต
แต่ว่าก็ต้องผิดหวังครับเนื่องจากว่าพบตรนั้นไม่ได้นำผู้ต้องหาไปที่บ้านจุดเกิดเหตุแต่อย่างใด
แล้วก็ในช่วงบ่ายสามวันนี้นะครับทางผบตรก็จะมีการแถลงข่าวในเรื่องนี้ครับ
ความคืบหน้าสำหรับเหตุคนร้ายบุกยิงครอบครัวนายวรยุทธ์สังหลัง
ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่หนึ่งอำเภออ่าวลึกจังหวัดกระบีจนเสียชีวิตรวมแปดศพ
เจ้าหน้าที่สามารถควบคุมตัวผู้ต้องหาได้แล้วทั้งหมด
โดยจัดชุดสอบสวนไว้สอบปากคำทั้งหมดเจ็ดชุด
แยกกันสอบปากคำโดยมีส่วนหนึ่งนำมาสอบภายในกองพันธหารราบที่หนึ่ง
กรมทหารราบที่สิบห้าอำเภอคลองท่อมจังหวัดกระบี
โดยพลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเป็นผู้สอบปากคำด้วยตนเอง
ตั้งแต่ช่วงเย็นวานนี้ จากนั้นเวลาประมาณ ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีพลตำรวจตรีวันชัยเอกพรพิษ
ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครศรีธรรมราชนำรถยนต์คันหนึ่งหลังตรวจยึดได้ภายในบ้านหลังหนึ่งในตำบลนาสารอำเภอพระพรหมจังหวัดนครศรีธรรมราช
มาถึงภายในกองพันธหารราบที่หนึ่งกรมทหารราบที่สิบห้า
โดยนำขึ้นรถสไลด์มีผ้าใบปิดบังอย่างมิดชิด
แต่เป็นที่น่าสังเกตนะครับว่ารถคันดังกล่าวนั้นเป็นรถยนต์สีขาว
ลักษณะคล้ายรถยนต์ของคนร้ายไม่ใช่รถของผู้ใหญ่บัตรแต่อย่างใด
จากนั้นเวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสี่สิบห้านาที
ขบวนรถคณะใหญ่เดินทางออกจากค่ายทหารทันที
ซึ่งไม่ระบุเป้าหมายว่าเดินทางไปที่ใด
แต่มีแหล่งข่าวยืนยันกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีนะครับว่า
ทางผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินั้น
ยังคงสอบปากคำผู้ต้องหาอยู่ด้านในอยู่ด้านในค่ายทหารนะครับ
และจะควบคุมตัวไปขุดค้นหาหลักฐานสำคัญ
ตามคำให้การของคนร้ายเมื่อช่วงเที่ยงคืน
เวลา ยี่สิบสามนาฬิกานะครับพันตำรวจเอกกฤษณะพัฒนาเจริญ
รองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ออกคำชี้แจงว่าขณะนี้ทหารใช้อำนาจตามมาตรา สี่สิบสี่
ควบคุมตัวผู้ต้องหาได้แล้วห้าคนและรถยนต์ของกลางสองคัน
โดยยอมรับสารภาพเบื้องต้นมีมูลเหตุจูงใจในการสังหารโหดครั้งนี้นะครับ
มาจากปัญหาเรื่องข้อพิพาทที่ดินและปัญหาหนี้สิน
แต่รายละเอียดนั้นยังไม่สามารถเปิดเผยได้
จากนั้นนะครับเวลา ยี่สิบสามนาฬิกายี่สิบนาที
ผลตำรวจเอกจากทิพย์ชายจินดาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
เดินทางออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนบริเวณด้านหน้าค่ายทหาร
พร้อมบอกว่าจะนำตัวผู้ต้องหาไปตรวจค้นบริเวณภายในที่เกิดเหตุ
ส่วนรายละเอียดอื่นนั้นก็ไม่สามารถเปิดเผยได้เช่นเดียวกันครับ
จากนั้นเวลาประมาณเที่ยงคืนนะครับผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพร้อมคณะควบคุมตัวผู้ต้องหาทั้งห้าคน
ขุดค้นหาอาวุธปืนและหลักฐานที่สำคัญ
ซึ่งตอนแรกนั้นนะครับจะเป็นจุดบ้านพักของผู้ใหญ่บ้าน
ก็คือจุดที่คนร้ายลงมือก่อเหตุนะครับ
แต่ว่าขบวนรถนั้นได้กลับรถมุ่งหน้าไปที่จังหวัดพังงา
โดยใช้เวลาประมาณสองชั่วโมงจนถึงพื้นที่เป้าหมายในสวนยางของชาวบ้าน
พื้นที่ตำบลตากแดดอำเภอเมืองพังงา
แต่ตำรวจไม่ได้นำตัวผู้ต้องหาลงมาจากรถนะครับ
มาเผาทำลายเพื่ออำพลางคดี
โดยห่างจากถนนลูกรังเข้าไปในป่าประมาณห้าสิบเมตร
พบสภาพรถถูกคนร้ายเผาทั้งคันและไม่มีแผ่นป้ายทะเบียนติดอยู่
พลตำรวจเอกจากทิพย์ชายจินดานะครับกล่าวว่ารถยนต์คันนี้
เป็นรถยนต์ของผู้เสียชีวิตที่คนร้ายนำมาเผาทำลาย
พร้อมยอมรับว่าขณะนี้ควบคุมตัวผู้ต้องหาได้ทั้งหมดแล้ว
และบางคนเป็นคนในพื้นที่จังหวัดพังงา
จากการสอบปากคำเบื้องต้นนะครับเป็นบุคคลธรรมดาไม่ใช่คนมีสี
แต่นำชุดลายพรางมาสวมใส่เพื่อแอบอ้างส่วนมูลเหตุจูงใจหรือประเด็นอื่น
แถลงข่าวในวันนี้นะครับในเวลาประมาณสิบห้านาฬิกา
ส่วนวัตถุพยานต่างนะครับตำรวจชุดพิสูจน์หลักฐานได้เก็บรายละเอียด
และของกลางทั้งหมดเพื่อส่งตรวจพิสูจน์แล้วจากนั้นผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับ
นำตัวผู้ต้องหา ไป ไปตรวจหาอาวุธปืนนะครับ
ฝังไว้ซึ่งอยู่ห่างจากจุดเผารถประมาณสามสิบกิโลเมตร
เป็นบ้านพักของนายจักรนะครับไม่ทราบนามสกุล
และเมมโมรี่การ์ดห้าอันนะครับจุดที่สองเป็นอาวุธปืนลูกโม่สามกระบอก
บัตรประชาชนของนางอัญชรีน้องภรรยาผู้ใหญ่บ้าน
ผู้รอดชีวิตและกล้องถ่ายรูป

กุญแจมือกระสุนปืนป้ายทะเบียนรถยนต์
และจุดที่สี่เป็นอาวุธปืนบีบีกันของคนร้ายครับ

คือจุดที่คนร้ายนำรถยนต์ที่เป็นรถ
ของผู้ใหญ่บัตรนะครับซึ่งคนร้ายได้นำไปเผาเพื่ออำพลางคดีไว้
ซึ่งสภาพถูกเผาทั้งคันพร้อมยอมรับว่าขณะนี้ควบคุมตัว
ผู้ต้องหาได้ทั้งหมดแล้วและบางคนเป็นคนในพื้นที่จังหวัดพังงา
ซึ่งจากการสอบปากคำเบื้องต้นนั้นเป็นบุคคลธรรมดานะครับ
อย่างที่รายงานไปเมื่อสักครู่ส่วนจุดที่สองนะครับ
เป็นบ้านของหนึ่งในผู้ต้องหาที่ร่วมกันก่อเหตุแต่ไม่ใช่หัวหน้าขบวนการนะครับ
โดยผู้ต้องหาเป็นคนนำไปชี้จุดที่นำของกลางไปซุกซ่อนไว้ในที่ต่าง
ซึ่งขณะนี้สามารถจับกลุ่มคนร้ายที่ลงมือได้ทั้งหมดแล้วนะครับ
ไปฟังเสียงของผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติกันครับ
หนึ่งในหนึ่งในนั้นครับแต่เป็นที่เก็บอาวุธเนี่ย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
ท่านคะจับจับคนร้ายได้เกือบหมดแล้วแสดงว่ามูลเหตุจูงใจค่อนข้างชัดแล้วขณะนี้เป็น
ก็ยังบอกไม่ได้นะครับ จำนวน
ยังบอกไม่ได้พรุ่งนี้ไง เราสัญญาว่าพรุ่งนี้ไง
ได้หมดครบแล้วใช่ไหมครับ ขณะนี้นะครับ
ที่รายละเอียดและประเด็นมูลเหตุจูงใจนั้นนะครับตำรวจจะมีการแถลงข่าว
ในวันนี้นะครับเวลาสิบห้านาฬิกานะครับส่วนบรรยากาศที่บ้านของ
ผู้เสียชีวิตเมื่อคืนนะครับพอมีกระแสข่าวออกไปว่า
ทางผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินั้นสามารถจับตัวผู้ต้องหาได้แล้ว
บรรดายญาติของผู้ใหญ่บัตรและก็ภรรยานั้นรวมถึงชาวบ้านเอง
ก็เดินทางไปรอดูการนำตัวผู้ต้องหาไปชี้จุดที่ลงมือสังหาร
แต่หลังจากรออยู่นานนะครับแล้วก็ทราบว่า
ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินั้นจะไม่มีการนำตัวผู้ต้องหาไปจุดที่เกิดเหตุนี้แล้วนะครับ
เวลาประมาณสองนาฬิกาจึงพากันทยอยเดินทางกลับบ้านเพื่อไปพักผ่อนนะครับ
เหลือเพียงตำรวจจากสถานีตำรวจภูทรอ่าวลึกอยู่เฝ้าเวรยามที่บ้านของผู้เสียชีวิตประมาณแปดคนครับ
และจนถึงขณะนี้นะครับทางตำรวจนั้นก็ยังคงที่จะมีการสอบปากคำคนร้ายทั้งหมดนะครับ
แล้วก็ถ้ามีความคืบหน้าใดนั้นทางทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเรานั้นก็จะเกาะติดสถานการณ์รายงานตลอดทั้งวันครับ